รอตัวเลขจากเหล่าคนบันเทิงวันนี้มีมาแน่นอนครับ
ใช่ค่ะบอกเลยว่าคืนนี้เนี่ยนอนฝันกันให้ดี
แต่ถ้ายังไม่ง่วงดูบันเทิงไทยรัฐกันก่อนค่ะ
เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันรวยของทุกคนนั่นเองนะคะ
ใครจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่หรือว่าหน้าแห้ง

แต่ว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปส่องบรรดาตัวเลขสวย
ดวงใจของเหล่าคนดังกันหน่อยค่ะ
ไปกันที่อาถั่วแระกันเลยคุณผู้ชมขาตลกรุ่นใหญ่คนนี้ค่ะ

ไปเล่นตลกค่ะถวายพ่อขุนช้างที่ศาลพ่อขุนช้าง
มหาเศรษฐีเมืองสุพรรณที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
หลังจากว่าเออเขาขายยาสีฟันสมุนไพร
ก๊อฟขายดิบขายดีออเดอร์ปังมากค่ะคุณผู้ชม
ถั่วแระเนี่ยก็เลยปล่อยมุกที่เรียกเสียงชื่นชอบเสียงฮา
จากชาวบ้านในระแวกนั้นเป็นอย่างมากเลย
กับมุกที่เล่นกันมาตลอดทุกๆปีทุกๆทีแต่หลายคนยังชื่นชอบอยู่กับมุกนี่เลยใครอยากเป็นเศรษฐี ฉันนะ สิฉัน นะสิ อ่าพอปล่อยไปค่ะก็ต้องทำให้ ชนะสิ ชนะ สิ
นักเสี่ยงโชคไม่ผิดหวังนะคะเพราะว่าอาถั่วและนี่นะคะจุดประทัดขอพรกันไปเลยค่ะพร้อมกับแก้บนพ่อขุนช้าง
ซึ่งก็ได้เลขตามที่คุณผู้ชมจะได้เห็นกันนี่นะคะ
ตามหน้าจอเลยเราไม่พูด
แต่ไม่รู้ว่าตัวเลขเนี่ยไม่ถูกใจหรือยังไงนะคุณผู้ชมนะ
ถั่วแระก็เลยขอเสี่ยงเซียมซีต่ออีกด้วย
เพื่อความแม่นความปังจะได้เลขอะไรไปดูพร้อมกัน
ค่ะ ยังไม่ให้ดู โอ้ยังไม่ให้ดูนะ ใส่ไปพี่ใส่แล้ว

แล้ว

ว่าไงก็ว่าตามกันนะคุณผู้ชมนะ

ส่วนทางด้านคุณพ่อหนุ่มสอนรามค่ะ
สงสัยว่าอยากจะมีตัวเลขไปเสี่ยงโชคกับเขาบ้างเหมือนกันนะคะ
ส่วนตัวค่ะถามน้องวีจิเลยนะคะเดี๋ยวไปฟังสิคะว่าน้องวีจิกับพ่อหนุ่มเนี่ยเขาคุยอะไรกัน

แล้วมีอะไรอีกคะ เออห้ามว่าหนูนะถ้าเกิดโดนกินห้ามว่านะห้ามว่านะ

ฉันก็ฟังไม่ทันแต่ดูน้องยกมือแล้วก็ประมาณนั้นนะคุณผู้ชมนะ
ได้ยินแต่เสียงพี่หนุ่มบอกว่าห้ามว่านะถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกใจใครนะคะ
อาจจะสอนน้องวิจินับเลขหรือเปล่าพี่ก๊อฟ

คุณจะจดทุกตัวเลขไม่ได้นะ
หลายตัวเลขมากเลยอะตกลงตัวเลขอะไรเราย้ำได้ไหม

ได้ คุณผู้ชมต้องงี้ดูตั้งแต่ต้นก็สรุปเอาเอง